ข่าวที่คุณผู้ชมอาจจะรอติดตามเพราะว่าเป็นกระแสของสังคมสารศาสตร์ครับ
มีผู้ปกครองออกมาบอกว่า

ครูพี่เลี้ยงจุ๋มเนี่ยคราวนี้นะ ทั้งตี ทั้งอุ้มเด็กไปใส่ถังขยะครับ แล้วหยิกอวัยวะเพศด้วย โอ้โห ค่ะ
คือไม่รู้จะรุนแรงไปขนาดไหนแล้วนะครับ
ตอนนี้สำหรับกรณีที่สารศาสตร์นะครับ ไปดูคุณพ่อท่านนี้ที่โพสต์คลิปกันก่อนฮะ รู้จักครูคนนี้ไหมชื่ออะไร ครูจุ๋ม

คือช่วงที่เอารูปครูจุ๋มในโทรศัพท์ให้ลูกดูแล้วถามว่ารู้จักไหม
หนูน้อยตอบครับก็อย่างที่คุณผู้ชมฟังไปรู้จัก
ชื่อครูจุ๋มถามต่อว่าใจร้ายหรือใจดีสิ่งที่หนูน้อยตอบก็คือใจร้าย
เขาตีหนูอุ้มหนูไปใส่ถังขยะเพราะว่าหนูไม่ตั้งใจเรียน
แล้วบอกด้วยว่ามีครูชาวต่างชาติอีกคน ชอบหยิกเมื่อกี้ที่ดูดเสียงไปผมอ่านก็ได้
คือ หยิกจี้โบ๊ะ ก็คือหยิกอวัยวะเพศของน้องอะครับ
แล้วเด็กตัวแค่นี้นะ เออนะฮะ
ข้อความที่คุณพ่อโพสต์เนี่ยนะฮะ ในเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยสามปีแล้วนะ
คืออัดคลิปเอาไว้อยากจะลองถามลูกดูว่าถูกทำร้ายหรือเปล่า
แล้วก็เตรียมอนุบาลสามขวบตอนนั้นยังเด็กมากครับ
พ่อบอกว่าเสียเงินตั้งแพงอยากได้จะอยากจะได้สภาพแวดล้อมโรงเรียนดีๆนะฮะ
กลับมาต้องเจอความทรงจำแย่กับครูแบบนี้
คุณพ่อวัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้เนี่ยเล่าต่อบอกว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ
ส่งลูกสาวไปเรียนที่โรงเรียนนี้เพราะอยากจะให้ลูกเนี่ยได้ภาษาค่ะ

แต่เรียนได้สองปีก็ตัดสินใจย้ายลูกไปเรียนที่อื่น

สังเกตเห็นพฤติกรรมของลูกเปลี่ยนไป
คุณผู้ชมสังเกตลูกบ้างนะกลับจากโรงเรียนทำไมซึม
ลองคุยลองให้เขาเล่าบ้างว่าชีวิตประจำวันที่เขาอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
แต่น้องคนนี้เนี่ยที่ว่าพฤติกรรมเปลี่ยนไปเนี่ยนะ
คือหวัดระแวงกลัวครูกลัวครูไม่อยากไปโรงเรียน

นี่ไงกลายเป็นไปปิดกั้นจินตนาการของเด็กไปนะ
ใช่ครับคือไม่คิดว่าลูกสาวจะจำเหตุการณ์ได้เพราะตอนนั้นแค่สามขวบ
แต่ที่จำได้เพราะอะไรครับมันเจ็บแล้วมันจำไง

มันเป็นภาพจำฝังใจไงครับคุณผู้ชมครับ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวที่สพชัยพฤกษ์เอาไปดูกันบ้างที่ปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ
ยังไม่หยุดคุณพ่อคุณแม่ของน้องมาตินสามขวบ
ซึ่งเป็นนักเรียนชั้นอนุบาลโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์
เข้าแจ้งความกรณีที่น้องมาตินถูกพี่เลี้ยงชื่อครูกิฟต์ ทำร้ายร่างกายอย่างต่อเนื่อง
เอาคลิปวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมามาด้วยนะครับ
ในคลิปลูกชายถูกทำร้ายหกครั้งครับคุณผู้ชม
ซึ่งเป็นคลิปใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเคยเห็น
มาดูคลิปกัน วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะ น้องนั่งอยู่เฉยๆครับนะครับ
ที่นั่งอยู่ข้างจู่ก็เอื้อมือไปตีน้องสองทีเปี้ย
วันเดียวกันอยู่เฉยก็มาตีที่หลังอีก
น้องก็นั่งอยู่เฉยเหมือนกัน ต่อมา ยี่สิบสอง ครูกิฟกระชากตัวน้องตัวลอยเลย
เพื่อให้เอามานั่งข้างตัวเองเนี่ยช่วงที่น้องนั่งอยู่ข้างกับเพื่อน
แล้วก็ขยับไปมาขณะที่ครูอีกคนกำลังสอนวันเดียวกันนั่นแหละนะครับ
น้องนั่งอยู่เฉยก็เดินมาตีที่หลังฮะ ยี่สิบสาม สามวันติดเลย ค่ะ
หัวใจคุณพ่อคุณแม่นะเกิดเหตุคล้ายกันนะครับ
น้องนั่งอยู่เฉยก็มาตีที่หลัง

ถ้าเด็กดื้อเด็กไม่ตั้งใจเรียนมันก็มีวิธี
จริงแล้วนะครับช่วงวันที่ยี่สิบสองกันยายนก็มีเหตุการณ์ที่ สัมผัสได้ว่าน้องเนี่ยกลัวครูกิฟต์จะลงโทษ
คือช่วงเช้าเนี่ยน้องคุยเล่นอยู่กับเพื่อนนะครับยังไม่ทันเห็นครูหรอกนะ
เหมือนแค่ได้ยินเสียงก็รีบวิ่งมานั่งที่แล้วนะครับ
อีกคลิปเนี่ยน้องอาจจะซุกซนตามภาษาเด็ก
ก็ถูกเรียกไปเข้ามุมอยู่ข้างโต๊ะที่ครูกิฟต์อยู่
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงน้องเล่าเหตุการณ์ที่ครอบครัวนี้
ถามน้องเหมือนกันว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับลูกบ้างลองฟังดูครับ
ส่วนคุณแม่ของน้องมาตินเนี่ยเล่าให้ทีมข่าวฟังว่า
ตั้งแต่เกิดเรื่องครูกิฟต์ก็ทำงานปกตินะไม่สะทกสถานกับเรื่องที่เกิดขึ้นเลย
แต่พอรู้ว่าคลิปหลุดคลิปออกมาแล้ว

ยอมรับกับเธอเมื่อเช้าวานนี้เองครับ ครับ น้องน้องยังคือน้อง
เขาบอกว่าเขาทำน้องเขาทำน้องจริงเขาขอโทษ
ที่เขาทำไปเขารักน้อง แต่นี่ นี่บอกว่าไม่ใช่อะค่ะ
คุณไม่ได้รักน้องเลยคุณทำแบบนี้ค่ะ
เขาก็ยอมรับและเขาก็ไม่ได้ไก่เกลี่ยด้วยว่าให้เรายอมหรืออะไรก็คือ
เขาก็ยอมรับทุกอย่างค่ะ แล้วถ้าเกิดสมมติเขามาขอโทษแม่กับคุณพ่อออก
โอเคไหมคะ ไม่โอเคไม่ยอมค่ะคงจะต้องเอาน้องออก ออกเลยค่ะ
ไม่ไว้ใจคือจริงแล้วคุณไม่มีจิตวิญญาณในการเลี้ยงเด็กหรือว่าดูแลเด็กอะ
คุณไม่สมควรที่จะมาทำหน้าที่นี้ เออคุณไม่สมควรที่จะทำหน้าที่นี้
คุณผู้ชมค่ะทีนี้ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดเนี่ย
ต้องบอกว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญนะคะตอนนี้ฟ้าดินไม่เห็นไม่เป็นพยานไม่เป็นไร
กล้องวงจรปิดเป็นพยานหลักฐานชิ้นสำคัญเพราะถ้าเกิดว่าไปดูการกระทำความผิดของครูของโรงเรียนเนี่ย
พบว่ามีการทำความผิดกว่า ห้าสิบ ครั้ง ตำรวจสอบปากคำผู้ปกครองไปกว่า สามสิบ ราย
และพบว่าทั้งครูทั้งครูพี่เลี้ยง สิบเอ็ด คนด้วยกันนะคะที่มีพฤติกรรมแบบนี้
แจ้งความเป็นคดีไปแล้วสามรายเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาอีกแปดรายด้วยกันค่ะ